เจ้าแม่ใบ้เลขชื่อดังมาแย่งสามีเธอไป
ตอนนี้บอกได้แล้วว่าเขาหมายถึงใคร

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยแม่น้ำหนึ่งเองเนี่ยก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ
แต่ว่าไปดูคลิปแรกที่เขาปล่อยกันออกมาก่อน
มันเขี้ยวแหละหยอกกันแหละดูออกนะฮะ
คนที่เขาดูคลิปนี้ก็คือเป็นภาพที่ผู้ชายนอนเล่นมือถืออยู่
แล้วผู้หญิงก็ขึ้นไปเหยียบหลังให้แก้เมื่อย
ส่วนภาพนี้ก็มีการปล่อยออกมาอีกนะครับ
ว่าผู้หญิงเจ้าแม่ใบ้เลขเนี่ย

มีหัวผู้ชายหนุนอยู่
แล้วก็มีภาพอื่นที่ทำกิจกรรมร่วมกันอีกเยอะแยะเยอะแยะเลย
แล้วก็ยังมีคลิปที่น้องสาวของฝั่งเมียหลวงเขาใช้คำนี้นะ
คือมีการลงคลิปว่าผู้ชายเนี่ยนะครับ
แย่งลูกจากเมียหลวงจะไปเอามาเลี้ยง

ล่าสุดครับผู้ที่ถูกกล่าวพาดพิงถึงว่าเป็นเจ้าแม่ใบ้เลขคนดังนะฮะ
แม่น้ำหนึ่งตอบทุกข้อสงสัยที่กำลังเป็นประเด็น

โดยเฉพาะคลิปที่นะครับมีการแย่งลูกกัน
เธอบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เธอไปทำบุญ
ไม่รู้ไปเอาข้อมูลมาจากไหนลองฟังจากปากเธอครับ เขาไม่ได้หึงแค่กับหนึ่งนะคะ เขาหึงตั้งแต่ผัวมาทำงานแรกๆแล้วก็มีกระเทย กระเทยกระเทยค่ะกระเทยชื่อป้าเหม่น เป็นแม่บ้านอยู่ที่บริษัท ก็หึง หาว่าผัวคบกับกระเทย
กูเลิกกับผัว ก็เลยคิดว่ากูเลิกกับผัวกู
เพราะกูไม่เล่นชู้กับผัวมึง
กูเลิกกับผัวกูด้วยเหตุผลส่วนตัวค่ะ
กูทะเลาะกัน กูงอนกัน กูเลิกกัน
กูเลิกกันเรื่องนี้ ถามผัวกูได้ ถามถามถามถามลุงได้ ถามอดีตสามีได้
ณปัจจุบันก็ยังไม่ได้หย่ากันนะคะกับลุง
เพราะว่าที่ยังไม่ได้หย่ากันเนี่ยเพราะเรายังคุยกันไม่ลงตัว
เอาแล้วที่เหยียบหลังเหมือนหยอกกันน่ะนะฮะ
คือแม่น้ำหนึ่งยอมรับว่าคนที่อยู่ในคลิปเป็นเธอจริง
เนื่องจากลูกน้องเนี่ยบอกว่า
บอสเหยียบหลังให้หน่อยผมปวดหลัง
บอสหมายถึงเรียกเรียกเรียกแม่น้ำหนึ่งนะเจ้านายอะ

ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้อยู่กันแค่ลำพังสองคน
มีพนักงานอยู่ในห้องอีกเป็นสิบ
โดยยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลย
ระหว่างตัวเธอกับพนักงานชายคนนี้ครับ

ไม่เคยมีความสัมพันธ์เกินเลย
ยังไม่เคยได้กัน

หนึ่งไม่กับเขา

จะต้องเอาไปตรวจ

เป็นคำชี้แจงของกับเธอนะฮะ
ก็เธอยืนยันว่าเธอเลิกกับสามีด้วยเหตุผลส่วนตัวใช่ไหม

แล้วก็ไม่ได้สร้างบ้านให้กับผู้ชายคนนี้ด้วย

ของพนักงานที่ออกมาโวยวายว่าไปแย่งผัวเนี่ยนะ

ไม่เฉพาะเธอคนเดียวเท่านั้นครับ